ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะพูดถึงจันทบุรีหลายคนนึกถึงผลไม้
เพราะเป็นเมืองผลไม้ใช่ไหมคะแต่จากเมืองผลไม้กลายเป็นโอ้โหเกือบเป็นเมืองสงครามแล้วอะค่ะ
เพราะมีแก๊งเงินกู้เหมือนแย่งลูกค้ากันถึงขั้นขับรถประกบล้อมหน้าล้อมหลังแล้วไล่ยิงกัน
ลากผู้เสียหายลงมาทำร้ายร่างกายเขาบอกว่าอีกนิดเดียวอะถ้าเขาโยกหัวหลบไม่ทันเนี่ยกระสุนเจาะเข้าหัวเขาไปแล้วนะคะ
นี่เป็นคลิปขณะที่ผู้เสียหายก็คือในแจ็คนะคะ ที่เห็นว่าเลือดอาบที่หัวนี่คือเขาโดนกระสุนปืนยิงเฉี่ยวเข้าไปที่หัวแล้วก็น่องขาขวาค่ะ
ที่เห็นคุยโทรศัพท์นั่นคือคุยกับตำรวจนะเขาบอกเขาถูกรุมทำร้ายและที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงคือแฟนสาวค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี แล้วก็ยังมีรถเก๋งโตโยต้าสีขาว ที่มีร่องรอยถูกยิงเข้ากระจกหลัง กระจกข้างฝั่งคนขับ
แล้วก็ซุ้มล้อหลังมีรูกระสุนใกล้กันมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่สองปลอกด้วยนะคะ
แจ๊คเล่าบอกว่าเขาเนี่ยเคยเป็นลูกน้องกลุ่มปล่อยเงินกู้ของเสียคนนึงที่เขาพูดชื่อขึ้นมาเมื่อกี้ตอนแจ้งตำรวจบอกเสีย ชัยเสียชัยอืม
เขาบอกว่าเคยเป็นลูกน้องกลุ่มเงินกู้เสียชัยที่ภูเก็ตแล้วต่อมาเขาแยกมาทำเองเลยกลายเป็นขัดแย้งกับกลุ่มเงินกู้
ถูกโทรขู่บอกให้เลิกเก็บเงินกู้ให้เลิกทำแต่เขาบอกเขาเลิกไม่ได้อะเขาลงทุนปล่อยเงินกู้ไปเยอะแล้วเลยตัดสินใจย้ายจังหวัดหนีค่ะย้ายมาอยู่ที่จันทบุรีสามเดือนปรากฏถูกตาม
เย็นวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนเมื่อวานนี้สักห้าโมงเย็น
เขาบอกลักษณะเหตุการณ์แบบนี้เลยเขาคือคันสีขาว
มีรถขับล้อมหน้าล้อมหลังเข้ามาสองคนสองคัน

ทุบกระจกจนแตกเสียหายแล้วกระชากตัวเขาลงมารุมทำร้ายค่ะ
ปืนเนี่ย ยิงสามที แน่ ๆเพราะว่า มันยิงกระจกรถแต่ทีนี่นะถ้าจำผิดอะ แล้ว อืม อืม อ่า
ก็ดึงกระจกออกมาเปิดรถผมออกมา
แล้วมันลงมารุมเราเลย
ใช่ลงมาหลายคนดึงลากลงไปกระทืบเลย
ออกมาปุ๊บลูกค้าที่มันรักผมมาเยอะ ก็ตามผมมา เออ เออ

ครับ แล้วมันโทรมาหาผมว่าคู่ผมมาให้เลิก

เลิกเก็บได้ไงเงินผมปล่อยไปแล้วอะ
โมงเย็นค่ะตำรวจก็ได้รับแจ้งมานะคะว่า
หลบหนีไปในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง

ปรากฏว่าเป็นรถกลุ่มคนก่อเหตุจริงค่ะ

คุมตัวมาได้สี่คนก็พาไปที่สพแกลง
ในรถมีปืนเก้ามอมอและเครื่องกระสุนปืน
ส่วนรถอีกสองคันที่เป็นรถของกลุ่มคนก่อเหตุ
ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่ในเขตจังหวัดจันทบุรีนะคะ

กลับไปที่สพเมืองจันทบุรีเพื่อสอบสวน
ทั้งสี่คนโดนแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่านะคะ
อันนี้เกี่ยวเกี่ยวกับเสี่ยวิชัยไหมครับ เกี่ยวเกี่ยวกับเสี่ยวิชัยไหมครับ
เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ติดตามคดีนี้นะคะ
พบว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันห่างจากบ้านของในแจ๊ค

ก่อนเกิดเหตุตอนสักสี่โมงสี่สิบนาที
เห็นกระบะวีโก้คันสีดำของผู้ก่อเหตุ
มุ่งตรงไปที่บ้านของนายแจ๊คเนี่ยค่ะแล้วก็ขับหายไป
กล้องมุมเดียวกันตอนห้าโมงหกนาที

แล้วก็มีกระบะของคนก่อเหตุเนี่ยขับไล่หลังมาติดติดเลยนะคะ
นี่รถของนายแจ๊คคนเจ็บและนี่กระบะขับตามมาเลย

เห็นกระบะสามคันของคนก่อเหตุขับตามกันมาติดติดจากจุดเกิดเหตุ
ร้านค้าแล้วก็บริเวณนั้นอย่างรวดเร็วนี่ไปแล้วหนึ่ง

กล้องตัวสุดท้ายอยู่ห่างจากตัวก่อนหน้าแค่ร้อยเมตรนะคะ
จะเห็นสามคันเนี่ยขับตามกันมาก่อนจะแยกกันเลี้ยว

คันที่สองเขาขับตรงไปทางอำเภอท่าใหม่

แต่รถอีกสองคันตอนนี้ยังอยู่ระหว่างหลบหนีอยู่เลยนะคะ

เห็นรถขับบี้ขับชนกันมาเนี่ยสี่คัน
แล้วก็เห็นกลุ่มชายชะกันประมาณหกคนลงมาจากรถ
ตอนแรกชาวบ้านเข้าใจว่าเป็นตำรวจสายสืบมาจับยา

สักพักหนึ่งชาวบ้านก็เห็นฟอร์จูเนอร์คันสีดำมาจอดในหมู่บ้านอ๋อ
มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกเขาเห็นฟอร์จูเนอร์สีดำเนี่ย
จอดในหมู่บ้านก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุสองวันแล้ว
ตั้งข้อสังเกตว่าอันนี้มาซุ่มรอ
แล้วก็วางแผนตั้งใจเตรียมการหรือเปล่า
สำหรับความคืบหน้าคดีสพเมืองจันทบุรีในวันนี้นะคะ
ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสี่คนแล้ว

จังหวะคุมตัวฝากขังที่ศาลค่ะ
คุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยนะ
เพราะคุณเนติชาวพยายามสอบถามทั้งสี่คนว่า

คุณรู้จักกับเสียชัยที่ในแจ๊คอ้างหรือเปล่า
หนึ่งในนั้นปฏิเสธบอกไม่รู้จักครับ

แล้วหันไปบอกกับอีกสามคนว่ายังไงรู้ไหมคะ

ได้ยินเสียงท้ายไหมหลังจากบอกว่าไม่รู้จักครับ
แล้วคุณเนติชาวก็ถามว่าไม่รู้จักแล้วไปยิงได้ยังไงอะ
แล้วมีเสียงงึมงำตอนท้าย

คุณเนติชาวโทรสอบถามกับนายแจ๊คค่ะ

ก็อยู่ระหว่างสอบปากคำที่สพเมืองจันทบุรี

โทรกลับไปหาในแจ๊คอีกอ้าวไม่มีคนรับสายแล้ว
ก็เลยถามตำรวจว่าเอานายแจ๊คหายไปไหน

คนบอกเอาแล้วโดนจับเรื่องอะไรอะก็เป็นผู้เสียหายอยู่นี่นะ
แจ๊คมีคดีเก่าอยู่เราก็เลยติดต่อไปหาคดีเก่ามันที่ไหน
สพแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะคะ
คุยกับผู้กำกับเลยผู้กำกับบอกว่าอ๋อ
ผมคุมตัวแจ็คไปฝากขังศาลจังหวัดจันทบุรีแล้ว

เป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกง

ตำรวจตามตัวไม่เจอจนมาเกิดเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
ตำรวจก็เลยตามตัวเจอแจ็ค

แต่เป็นผู้ต้องหาในคดีเมื่อปีก่อน
ตอนนี้แจ็คก็เลยถูกฝากขังไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรื่องราวดูชุนละมุนวุ่นวายพอสมควรเลยนะฮะ